แต่เรื่องนี้นะไม่ยุ่งไม่ได้จริงนะคะ

สำหรับพี่โดมปกรณ์ลำเขาจะไปเป็นของคนอื่นแล้วนะคะ
สำหรับเมทอนสุขขาวคนนี้เป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้วนะคะ
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะ
จากปากทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดีแล้ว
เดือนสิงหาคมปีหน้านี่แหละค่ะ
เลิกดีที่ฝ่ายชายเขาวางแผนเอาไว้นะ
เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของฝ่ายหญิงด้วยนะคะ

เมธันนะต้องแต่งตัวสวยไว้เลยนะ
เพราะว่าพี่โดมเนี่ยจะทำเซอร์ไพรส์มาเมื่อไหร่ไม่รู้

ผมก็มองว่าเออมันก็ดีเนาะ

แต่จริงถ้าอิงกับวันที่ดีมันก็คงดีด้วยเนาะ

เพราะอย่างน้อยถ้าเราอาจจะคนรุ่นใหม่
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราบางทีเขาก็อยากจะดูอะฮะ
หลังจากนี้ล่ะเราคงจะเริ่มดูว่าเลิกเป็นยังไง
จะแต่งที่ไหนสถานที่รูปแบบเป็นยังไง

แต่ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยเราแอบเตรียมของเราเอง
นี่แหละแมนครบรุ่นใหญ่สปอร์ตใจถึง

เดี๋ยวสิงหาคมปีหน้านู่นเลยนะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะคะ

วันนั้นที่เขามาร่วมงานจับปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลกเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
ตอนที่ถือปรายศนียบัตรด้วยกัน
ฉันคิดว่าเอาการ์ดงานแต่งมาอวดนะ

มโนไปแล้วนะเออยินดีด้วยค่ะ